เราชวนคุณผู้ชมคุยตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะคะว่าเวลามีบินค่าไฟฟ้ามาที่บ้านได้ลองสังเกตดูไหม
ว่าเขาจะแจกแจงว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วก็จะมีที่บอกว่าเป็นค่าบริการรายเดือน สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ อืม
หลายคนสงสัยไงว่ามันคือค่าอะไรทำไมต้องมีค่าบริการรายเดือนด้วย
แล้วเราต้องจ่ายด้วยเหรอค่าบริการรายเดือนเนี่ย
บางคนบอกว่าเพิ่งมาดูเหมือนกันเนี่ย
ปกติก็เขารวมยอดมาเท่าไหร่ก็ไปจ่ายเท่านั้นนั่นแหละ

ทางหน้าจอนี้นะว่าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดบอกหน่อย
ว่าต่างจังหวัดมีไหมหรือว่ามีเฉพาะในกรุงเทพไปค่าบริการรายเดือนเนี่ย

แสดงว่าทั้งนครหลวงภูมิภาคเหมือนกันหมด

ทีนี้เราก็ต้องไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมแล้วแหละ
ว่าตกลงแล้วค่าบริการรายเดือน สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์เนี่ยคือค่าอะไรแล้ว
เราต้องจ่ายด้วยเหรอทำไมเราถึงต้องจ่ายนะคะ
มีคำชี้แจงจากทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
กกพเขาทำหน้าที่กำหนดนโยบายกำกับดูแลกิจการพลังงาน
แล้วก็กำหนดราคาอย่างเป็นธรรมเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ค่าบริการรายเดือนคือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการจำหน่ายและการบริการผู้ใช้ไฟฟ้าในแต่ละเดือน
ซึ่งก็คือค่าจ้างพนักงาน
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการจัดหาเครื่องมือที่เกี่ยวข้อง
คือค่าใช้จ่ายในการจดหน่วยการใช้ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้า
คือค่าใช้จ่ายในการคำนวณ
เพื่อจัดทำและพิมพ์ใบแจ้งหนี้

และการเรียกเก็บเงินค่าไฟฟ้า
โดยการจัดหาบุคลากร
เพื่อทำหน้าที่รับชำระเงินจากผู้ใช้ไฟฟ้า
ตามสำนักงานของการไฟฟ้าที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
และตัวแทนรับชำระเงินที่การไฟฟ้าได้ว่าจ้าง
คือค่าใช้จ่ายในการให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้า
และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
รวมทั้งการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขัดข้องด้วย
นี่คือความหมายของค่าบริการรายเดือนค่ะ

แต่จะต่างกันค่ะขึ้นอยู่กับประเภทของผู้ใช้ไฟฟ้า อืม
สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกินห้าแอมป์
และมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน
ค่าบริการรายเดือนจะอยู่ที่ แปดบาทสิบเก้าสตางค์ค่ะต่อเดือนนะ
เพราะว่าใช้น้อยใช่ไหมก็จะเสียน้อยหน่อย
แต่ถ้าติดตั้งมิเตอร์เกินห้าแอมป์

อันนี้ก็คือสามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ต่อเดือนจะต่างกัน
เพราะฉะนั้นส่วนที่ท่านเสีย สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ต่อเดือนเนี่ย
ค่าแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขัดข้องทั้งหลายทั้งแหล่ค่าพิมพ์ใบแจ้งหนี้ คือ
เป็นก็ค่าบริการจริงนั่นแหละค่ะแต่มันมีคำถามทันทีว่าอ้าวแล้วไอ้ที่เก็บไปอะพวกค่าแวด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอฟ ทง เอฟ ที อะไรพวกนี้
มันไม่ไปเป็นค่าบริการของพนักงานของของการไฟฟ้าเขาเหรอ
เพราะว่าในใบนี้เห็นไหมคะจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย
ตรงนี้มีอยู่ด้วยแล้วเราจ่ายภาษีไปแล้ว
เราต้องมาจ่ายค่าบริการรายเดือนอีกเหรอ
อืม เนี่ยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีการชี้แจงออกมาแบบนี้ค่ะ
จากทางผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนายจตุรงค์สุริยาสสินนะคะ
ก็บอกว่าค่าบริการรายเดือน สามสิบแปด บาท ยี่สิบสอง สตางค์เนี่ย
เขาแยกออกจากโครงสร้างค่าไฟ แยกออกจากค่า เอฟ ที อืม
เพราะค่าบริการรายเดือนเป็นต้นทุนในกระบวนการจดหน่วยบำรุงรักษาเครื่องวัด
กระบวนการจัดทำบินดังนั้นไม่ได้ถูกรวมอยู่ในค่าไฟ

ค่าเชื้อเพลิงพลังงานค่าซื้อไฟฟ้าที่รัฐต้องไปซื้อมา
ผลิตไฟฟ้าเอามาให้ท่านใช้ก็ส่วนหนึ่ง
ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระ
อันนี้ถือว่าเป็นแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เป็นภาษีของประชาชนก็ส่วนหนึ่ง

ค่าบริการก็คืออีกจุดหนึ่ง
แต่ว่าก็อ้าวก็จ่ายภาษีไปแล้ว
ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือหลายคนสงสัยไงคะ
เขาก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม
แวด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ก็ไม่สามารถนำเงินภาษีตรงเนี้ย
มาช่วยจ่ายค่าบริการรายเดือนเหล่านี้ได้เพราะมันแยกต่างหาก
คนที่จ่ายค่าบริการรายเดือนคือคนที่ใช้ไฟฟ้าจริง

ดังนั้นผู้ที่ใช้ไฟก็จะเป็นผู้ที่ต้องจ่ายค่าบริการรายเดือน
คุณจะเอาแวดไอ้รวมๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้
มารวมกับส่วนนี้ด้วยเนี่ยมันไม่ได้
คือทาง ผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าการกฟนนะฮะนายจตุรนต์สุริยาสินสุริยาสสินเนี่ยนะฮะเขาก็ชี้แจงท่านก็ชี้แจงไว้นะหลายข้อด้วยกันนะนะ
อย่างเช่นเรื่องของอัตราค่าเรียกเก็บอะไรพวกนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ เคยเก็บอยู่แล้ว

แต่ว่าตอนนี้การจัดเก็บค่าไฟฟ้านะครับตามกฎหมายแล้วให้อยู่ภายใต้สำนักงาน
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพที่บอกว่าจะต้องแยกออกมาเลยว่าค่าอะไรเป็นค่าอะไรบ้าง
คนก็เลยได้เห็นว่ามีค่าบริการ สามสิบแปดบาทยี่สิบสองสตางค์ด้วย
แต่ว่าประชาชนก็มีคำถามว่าเอาแล้วตอนที่เราไปยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าเนี่ย
การไฟฟ้าก็เรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า
ค่ามิต้งมิเตอร์ค่าประกันอะไรพวกนี้เนี่ยรู้สึกจะ หลังละ สองพัน บาท
ว่ามูลค่าตาม แอมที่ใช้อะไรพวกนี้มันก็หลายพันอะ
แล้วค่าประกันไฟฟ้าเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
คือชาวบ้านบอกว่า ไม่มีใครขอคืนนะ
ค่ะคือจะได้คืนก็ต่อเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้า

อ้าวต่อให้เรารุ่นพ่อรุ่นแม่เราไม่อยู่แล้วเนี่ย

ลูกหลานก็ใช้กันต่อไม่มีใครไปว่าพ่อผม ไม่อยู่แล้ว
เพราะผมขอยกเลิกมิเตอร์นี้แล้วผมไปขอมิเตอร์ใหม่

แล้วไอ้ตรงนี้เงินไปอยู่ที่ไหน

ทำไมไม่มาเป็นค่าบริกงค่าบริการอะไรพวกนี้ล่ะ

ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางสำนักสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพนะครับ
สาเหตุที่ต้องเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าก็เพราะว่า
การให้บริการไฟฟ้าเป็นการให้บริการก่อนเรียกเก็บค่าไฟฟ้า
ต้องมีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้าเพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า
ซึ่งกกพได้ให้การไฟฟ้าจ่ายคืนผลประโยชน์หรือว่าดอกผล
ที่ได้รับจากเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนแล้วเดี๋ยวเขาจะทยอยจ่ายมีเรื่องอัตราดอกบ้งดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ด้วย
ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยกิจการขนาดเล็กเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจ่ายคืนทุกห้าปี ซึ่งจะเริ่มจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป อืม
เนี่ยค่ะการไฟฟ้าก็เลยบอกว่าเจอข่าวแบบนี้บ่อย ก็คำถามเดิมๆประโยคเดิมๆแบบนี้การไฟฟ้าเขาก็ชี้แจงมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะ ก็ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ครับ อืม
อันนี้การไฟฟ้าเขาบอกนะก็เลยแชร์ข้อความกันต่อต่อต่อมา
การไฟฟ้าเขาก็พยายามจะชี้แจงแต่พอชี้แจงกี่ครั้ง

การไฟฟ้าบอกว่าไม่เป็นไรยินดีที่จะออกมาชี้แจงเพื่อความโปร่งใส
มีคำถามอะไรก็ถามได้อีกเดี๋ยวชี้แจงอีก
ยังไงก็ต้องจ่ายอะ ใช่ไหม มันรวมมาในบินแล้วอะ
จะไม่จ่ายก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับอ่า